ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งผู้โดยสารเขาถ่ายเอาไว้
เดี๋ยวไปดูนะฮะโชเฟอร์รถคันนี้นะครับ
ขับรถไปนะมือซ้ายจับพวงมาลัยมือขวานี่โทรศัพท์มือถือ

ทีแรกผู้โดยสารที่เขาถ่ายเขาบอกว่านี่เขาเป็นรถมินิบัสนะฮะ
ขนส่งสาธารณะนะครับเอ๊ะหรือว่าพี่เขามีความจำเป็นจะต้องดู
หาเบอร์ทงเบอร์โทรติดต่ออะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะเรื่องด่วนเรื่องอะไรหรือเปล่าเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเปล่า
พอลองซูมเข้าไปใกล้คุณเขียนมาสอน เล่นเฟซบุ๊ก
กำลังส่องเฟซบุ๊กอยู่ มันไม่ได้มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนอะไรเลย อ้าว
นี่ไงนี่ไงไถดูเฟซบุ๊กอยู่ จะมากดไลค์กดแชร์อะไรตอนนี้
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คนที่โพสต์เนี่ยโพสต์คลิปยาวห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับ
พนักงานขับรถคนนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ นี่ฮะ พนักงานขับรถ มือหนึ่งจริง
ขับมือเดียว ใช่ฮะอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ประคองพวงมาลัยอีกข้างหนึ่งนะครับ คือความยาวทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด วิที่เธอโพสต์คลิปนะ
เจ้าของคลิปนะเกือบหนึ่งนาทีนะ มองแต่โทรศัพท์ คือคือมองทางแบบเหลือบเหลือบมองมองไปอย่าง
ฮะแล้วก็ขับไปเรื่อยนะครับ คือท้ายที่สุดเนี่ยโชคดีที่มันไม่มีอะไรเกิด ค่ะ
ขึ้นแต่มันจะโชคดีแบบนี้ตลอดไปหรือ เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามา อืม
โพสต์นะครับว่าแบบนี้มันสมควรหรือนะครับ
คุณคือพนักงานขับรถของรถขนส่งสาธารณะนะฮะ เราถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองนะครับ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เช้าวันนี้นะฮะเป็นรถมินิบัสสายเก้าห้าสามกรุงเทพสุพรรณบุรี
เธอก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาเพื่อจะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ
ขึ้นมาจากบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะระหว่างทางนะครับ
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นถนนทางตรงยาวก็มองไปทางคนขับ
เอ้าคนขับทำไมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ลักษณะเหมือนกับเออ อืม
ดูดูอะไรก็คิดคงเป็นธุระธุระแล้วมั้งหรือดูเบอร์โทรหรือว่าจะดู
แผนท่องแผนที่อะไรหรือเปล่า พอลองซูมส่องส่องเข้าไปดูอ้าว
หลังจากนั้นโชเฟอร์คนนี้ก็วางมือถือลงไปแต่ก็ทำแบบนี้อีกสองสามรอบ
โอ้โหจนเธอรู้สึกว่าไม่ไหวฮะแต่ก็ไม่กล้าทักท้วง
กลัวว่าจะมีปากเสียงนะหรือว่าอารมณ์ร้อนขึ้นมาเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
ก็เลยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้พอลงรถได้โดยความปลอดภัย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ถือว่าโชคดีมากนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ขับมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขับความเร็วสูงอะไรพวกนี้
อืมเธอก็เลยโพสต์คลิปเอาไว้หน่อย คือตอนนี้เธอโพสต์คลิปไว้แล้วก็ลบคลิปไปแล้ว
ถามไปเธอบอกว่าทางบริษัทรถอะไรพวกนี้เขาทราบเรื่องเขาก็ติดต่อเธอมาแล้ว
บอกว่าลงโทษพักงานพนักงานคนนี้แล้ว
กรมการขนส่งทางบกก็รู้แล้วเดี๋ยวจะจัดการลงโทษเพิ่มเติม
ค่ะเพราะว่าเสี่ยงจริงนะคะอันตรายขับรถแบบนี้ไม่ได้ค่ะ